คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะครับ
คดีอุกอาจและโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะฮะ
เมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนช่วงสักทุ่มครึ่งเนี่ยฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นหนองน้ำนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายเอาผ้าเนี่ยพันเอาไว้นะครับแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้
ส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วล่ะตอนที่ชาวบ้านมาเจอนะครับ
ที่บ้านหนองเป็ดน้ำหมู่หกตำบลนาโนธอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ก็ไปนำศพขึ้นมาท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมฮะ
ที่ห่อศพอยู่เนี่ยเป็นผ้าปูที่นอน ลักษณะเป็นลวดลายดอกไม้
แบบนี้เป็นลายดอกผืนใหญ่อะครับห่อเอาไว้แล้วก็เอาเชือกมัดอีก
เชือกที่มัดเนี่ยมัดอยู่ที่ส่วนหัวกับส่วนปลายเท้าของศพ
นี่นะฮะ มีความยาวสักประมาณสองเมตรนะครับ
กู้ภัยก็นำศพออกมาจากหนองน้ำที่อยู่ในป่านะครับ
คือพอแกะเชือกแล้วก็เปิดผ้าปูที่นอนที่ห่อออกเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีผ้าห่มห่อศพเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
ห่อสองชั้นเลยนะครับ แล้วก็เอาเชือกมัดเอาไว้ ค่ะ
พอแกะผ้าห่มออกโอ้โหเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง
คือสภาพศพเนี่ยก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้วล่ะ
แต่ก็พอมองออกว่าเป็นผู้หญิงนะครับ
คาดว่าอายุสักประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ความสูงของศพที่เจอก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
สภาพศพคือสวมกางเกงเป็นกางเกงยืดขาสั้นสีดำนะครับ
สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีน้ำตาล
ส่วนร่องรอยต่างเนี่ยมีรอยถูกทุบ
ลักษณะถูกทุบตีที่บริเวณไทยทอย
ที่สำคัญก็คือมีบาดแผลลักษณะถูกยิงนะฮะ
เข้าที่ตามลำตัวแล้วก็สีข้างด้านขวา
ถ้าดูจากร่องรอยรูกระสุนที่เจอเนี่ยมีอยู่ห้าแผลด้วยกัน
เริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าแล้วนะครับ

นี่นะฮะเจอศพเมื่อวานสักทุ่มกว่า
จุดที่เจอศพนี่เป็นจุดพื้นที่เปลี่ยวครับ

ที่ตรวจสอบโดยรอบบริเวณเนี่ยไม่มีร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายร่างกายเลยนะฮะ
ไม่มีคราบเลือดด้วยนะครับสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุแน่นอนว่าต้องรู้จักพื้นที่แถวนี้เป็นอย่างดี
ถึงรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นหนองน้ำเป็นพื้นที่ป่าคนไม่ค่อยเข้ามาเอาศพมาทิ้ง
และคงจะทำร้ายเขาจนเสียชีวิต แล้วถึงเอาศพมาทิ้งอำพรางตรงนี้
ไม่อย่างนั้นมันต้องมีร่องรอยการต่อสู้กันบ้างหรือว่ามีรอยเลือดอยู่แถวนี้บ้าง
คนที่มาเจอศพเนี่ยเป็นชาวบ้านนะครับชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละชาวบ้านหนองเป็ดน้ำ
มาตกปลาเมื่อวานนี้ตกปลาที่คลองตรงนี้นะครับแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา
ก็ลองเดินหาดู พอไปดูก็เห็นห่อผ้าลักษณะยาวเหมือนกับ ห่อศพอะเหมือนมีคนอยู่ข้างในอะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะครับ พอนำขึ้นมาก็พบว่าเป็นผ้าปูที่นอน
ห่อด้วยผ้าห่มแล้วก็มีศพอยู่ข้างในจริงจริงนะครับ หลังจากที่เจอศพตรงนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาทราบข่าวกันนะฮะก็มีคนมาขอดูศพนะครับนางปรีดาเพชรัตน
อายุหกสิบสองปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ด ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
เพราะลูกสาวหายไปหลายวันแล้ว ก็มาขอดูศพนะฮะไปดูศพที่โรงพยาบาลพัทธลุง
ก่อนจะยืนยันว่านี่คือลูกสาวที่หายตัวไปจริง นี่นะฮะหน้าตาของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับ คุณแม่บอกว่านี่คือลูกสาวนะครับนางสาวจิราพรเพชรรัฐ
หรือว่าก้อยชื่อเล่นชื่อก้อยนะฮะอายุยี่สิบแปดปีหายตัวไปตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา

ค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็ต้องตามต่อค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวก้อยคนนี้นะคะ
เราส่งคุณพัชรวรินพัชรปภานันทนักข่าวของเราไปที่บ้านของเธอ
บ้านก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงนี่แหละค่ะห่างจากจุดที่พบศพสิบสามกิโล
และที่บ้านก็คือจุดสุดท้ายที่มีคนเห็นเธอนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าอะนะคะ
อยู่กับในซูมอายุยี่สิบเก้าปีผู้เป็นสามีค่ะก็อยู่ตรงนี้เพราะว่าใกล้กับบ้านแม่สามี
ที่เลี้ยงดูลูกสาววัยสองขวบให้ แต่บ้านที่เธออยู่ก็วันนี้ล็อกนะคะ ประตูล็อก
ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านแม่สามี ไปที่บ้านของนางเพลอยู่ใกล้ใกล้กันนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็มาสอบปากคำแม่และน้องชายของสามีผู้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวสามีเองในซูมอะค่ะก็นอนอยู่ในบ้านเขาบอกว่าในซูมไม่สบาย
ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว แต่แม่ของในซูมคุยกับเราแทนนะคะ
แม่ของในซูมบอกว่า สี่โมงเย็นวันศุกร์ที่สามสิบกรกฎาคม
แม่ค้าขายน้ำอ้อยที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านเนี่ยเห็นผู้ชายสองคน
เหมือนกับฮิ้วใช้คำว่าฮิ้วนะแม่สามีบอกนะคะ
สีขาวแม่ค้าขายน้ำอ้อยเห็นแล้วก็วิ่งมาบอกเธอ
เธอก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสะพ้ายก็รีบโทรศัพท์บอกลูกชาย
แล้วก็บอกแม่ของลูกสะพ้ายนี่ค่ะทีมข่าวก็เลยถามนางพรอายุห้าสิบสอง
ค้าขายน้ำอ้อยที่เห็นเหตุการณ์ครับเขาบอกว่าตอนสี่โมงเย็น
ตอนกำลังขายของอยู่ที่ร้านเนี่ยนายสมมาตรชาวบ้านในพื้นที่
ขี่รถจักรยานยนต์มาบอกเธออีกที ว่าเห็นชายชะกันสองคน
ขับกระบะสีขาวฮิ้วปีกน้องก้อยขึ้นรถรถเกือบชนอะ
รถเกือบชนรถจักรยานยนต์ของเธอเธอก็ตกใจ
รีบขี่รถไปบอกนางเพลแม่สามีเนี่ยค่ะ
บอกว่านายสมมาตรคนนี้มาบอกเธออีกที
มีกล้องวงจรปิดตอนที่มาบอก ใช่ตอนที่มาบอก
คือตอนแรกนึกว่าเธอเห็นเองใช่ไหมคะ
พอไปถามเธอเธอบอกนายสมมาตรเนี่ยมาบอกค่ะ

ก็บอกว่ามีสองคนผู้ชายหิ้วแขนทั้งสองข้างไปอะอืม
กระบะสีอะไรยังไงรู้ไหมคะ พี่ก็บอกว่าสีขาว
เป็นกระบะแบบสี่ประตูหรือว่ายังไง ไม่ทราบไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
แล้วพอพอนพรรู้ว่ามีพี่ผู้ชายมาบอกนพรว่าเขาหิ้วน้องก้อยขึ้นกระบะนพรทำยังไงคะทีนี้
ก็ไปบอกแม่แม่แฟนเขาอะค่ะ บอกให้ทราบแล้วก็เขาก็โทรหาโทรหาแล้วก็ไม่ติดเลยค่ะ อืม
พี่ผู้ชายที่มาบอกเขามีลักษณะตื่นเต้นตกใจไหมว่าเขาเล่าเหตุการณ์
เขาไม่ใช่เขาตกใจที่ว่าเขาจะชนรถเขาอะค่ะเพราะเขาจะเลี้ยวเขาเลี้ยวเขาขับไปเลยค่ะ

นี่ค่ะก็เลยได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแบบนี้นะคะคือจากคนที่อยู่แถวนั้น
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าก็ยังกลางวันอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
คือเนี่ย ลุงแกคงเห็นแบบโอ้โหนี่ฮิ้วปีกไปเลยแล้วก็มาบอก
เขาบอกตอนสี่โมงเย็น นี่สี่โมงเย็นเองเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้โหมาหิ้วไปตอนสี่โมงเย็นอย่างนี้เลย
มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยได้ข้อมูลมาเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะคะ

เราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับก้อยนะคะหญิงสาวคนนี้

ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของแม่คุณก้อยค่ะ
อยู่หมู่บ้านท่าสัมเภาเหนืออำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ

ตอนกลางวันเนี่ยลูกสาวจะขี่รถมาเปิดขายน้ำชาที่บ้านแม่
ตกเย็นก็กลับไปนอนบ้านเช่ากับสามีเขาที่ตำบลเขาชัยสน
เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้กับลูกสาวอายุสองขวบที่แม่สามีช่วยเลี้ยง
ที่สามสิบกรกฎาคม ก้อยเนี่ยก็ขี่รถออกจากบ้านแม่ตอนตีสาม
ขี่รถประมาณชั่วโมงหนึ่งตีสี่ถึงบ้านถึงบ้านเช่า
แล้วมารู้ข่าวอีกทีว่าลูกสาวถูกคนร้ายอุ้มขึ้นรถกระบะ
ก็คือสี่โมงเย็นครับทีนี้ค่ะตัวนางปรีดาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือพอก้อยเนี่ยถูกอุ้มไปแล้วเนี่ยนะเหมือนกับว่าก้อยลูกสาวเนี่ย
โทรหาแม่นะพยายามโทรหาแม่ตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงห้าทุ่มสี่
แม่บอกว่าเนี่ยแม่มีแบบบันทึกไว้หมดเลยโทรหาเจ็ดสาย
ขอให้แม่โอนเงินให้หกหมื่นบาทแล้ววางสายไป
โทรกลับมาย้ำอีกรอบนึง ตอนห้าทุ่มบอกว่าแม่ สามหมื่นก็พอลดให้เหลือสามหมื่น
แม่บอกว่าโอ๊ยมันดึกแล้ว แม่ก็ไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนพรุ่งนี้ได้ไหม
แม่บอกว่าแม่ตอบลูกสาวไปแบบนี้แปดโมงเช้าวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
ลูกสาวโทรมาอีกรอบค่ะครับโทรมาถามเรื่องเงินนี่แหละค่ะ
แต่แม่บอกแบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้มีแค่เสียงลูกสาวแม่นะคะ
มีเสียงผู้ชายแทรกขึ้นมาว่าให้เวลาถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงนะ
แล้วสายก็ตัดไปนี่ค่ะโทรมาแปดโมงเช้ามีเสียงผู้ชายแทรกว่าให้เวลาถึงเที่ยงนะ
แม่ก็รีบเลยทีนี้ไปหยิบยืมเงินมาได้มาสามหมื่นแต่มันหลังเที่ยงแล้ว ครับ
แม่ก็พยายามติดต่อลูกสาวโทรไปติดต่อไม่ได้
แม่ก็เลยรู้ว่าสงสัยลูกสาวโดนจับตัวไปเพราะว่ามันมีเสียงผู้ชายแทรกมา
ลูกสาวต้องอยู่กับใครแน่แล้วก็มาเรียกเงินแบบนี้
แม่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเรื่องหนี้สินที่เคยเล่นแชร์กัน
แต่ก็คิดว่าอาจจะแค่แบบเอาตัวไปอยากจะได้เงินคืนที่เป็นหนี้กันเนี่ย
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายกันจนลูกสาวแม่เสียชีวิตแบบนี้
ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแม่บอกว่าลูกสาวแม่เนี่ยนะ
เคยถูกแก๊งทวงหนี้อุ้มจากหน้าบ้านเช่าไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นเนี่ยปล่อยตัวกลับมา
ต้นเดือนกรกฎาคมคือมีคนมาทวงหนี้หน้าบ้านเช่านะคะ
แต่ลูกสาวแม่ก็ไม่ได้ออกไปเจอมีผู้หญิงคนนึงโทรมาขู่

ตอนนั้นลูกสาวแม่ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
แม่บอกว่ารู้แค่ว่าลูกสาวแม่เนี่ยติดหนี้ผู้หญิงคนนึง
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเท้าแชร์แล้วก็เป็นเพื่อนกันกับลูกสาวแม่ด้วยนะ

เบียร์มาสามหมื่น เออ ไว้เวลาเตียงคือเราได้ยินจากจีนตรงนั้น
ฆ่านะลูกนะคิดว่าป้าไปกั้งเลยก็
หรือว่าปล่อยอดข้าวอดน้ำแบบนี้นะ
ในความรู้สึกของแม่ แม่ยังหวังไหมคะว่าลูกจะมีชีวิตอยู่ อย่างว่างลูก อย่างว่างว่าลูกมีชีวิตอยู่
ว่างว่านะมันก็มีพี่น้องอย่างนั้นนะเออก็มีพี่น้อง
ว่างว่าไม่คิดไหวยิงติงปะนั้นนะ
คือตอนแรกแม่ก็ยังมีความหวังว่าลูกสาวน่าจะยังมีชีวิตอยู่เต็มที่
ก็คงจะแบบอุ้มไปไปกักขังอาจจะซ้อมอะ

แม่บอกว่าเนี่ยสี่วันหายไปจากบ้านสุดท้ายกลายเป็นศพอะ
ของลูกสาวแม่ถูกทิ้งเอาไว้ในป่า

ถึงขั้นบอกว่าเงินหลักหมื่นเนี่ยนะ
เงินหลักหมื่นมาฆ่ากันตายแบบนี้เลยเหรอ

แม่บอกเลยว่าแม่ใช้หนี้ให้ยังได้เลยนะ
แม้ว่าแม่จะไม่มีเงินแม่ก็พร้อมจะไปหยิบยืมมาใช้หนี้ให้

อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
อยากให้ตำรวจตุกตุกด้วยงานเนี่ยนะคะตุกด้วยงานช่วยช่วยจับอันนี้ช่วยจับคนร้ายที่ฆ่าไอ้กอย จับไอ้ได้เร็วที่สุดแล้วแม่แม่อยากไปตามว่าฆ่าไอ้กอยเลยไอ้กอยไม่จ่ายมันมีเบียร์มีตังนี่จับมันไปฆ่าเลย เบียร์จ้าเบิ้ลมาคุยกับ
แม่ก็ได้แม่ปลอมมือแม่ปลอมไปกับเกี้ยตุกมาตุกตาสางของลูกติดติดไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้ที่ เบื่อมาคุยกับแม่ได้นี่นะแม่
พร้อมที่รับฟังทุกสิ่งเรื่องนี้ของลูกแม่พร้อมที่เสีย

คือสามเบอร์เนี่ยไม่มีหรือก็ไม่ไม่มีจริงๆเลย
ไม่มีนี่ติดเตี้ยคือว่าเบียร์จ้าเหมือนเจอชีวิตลูกว่าไม่ได้
นี่ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของคุณแม่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ว่าอาจจะเป็นการอุ้มไปเรื่องของการติดหนี้ค่าแชร์
แม่ก็เลยเสียใจไงว่าเงินสามหมื่นแม่หาไม่ทันอะ
แม่หาไม่ทันทำงานก่อสร้างรายได้วันละหลักร้อยสองสามร้อยอย่างนี้
จนทำให้ลูกสาวแม่เสียชีวิตแม่ก็เศร้าใจ
แต่สุดท้ายนะคะพอมีลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตไปตรวจเรื่องของโควิดสิบเก้าก่อน
และที่แน่ก็ต้องไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
แล้วก็หลังจากนั้นก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถึงจะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเป็นหนี้ค่าแชร์
คือชนะสูตรเบื้องต้นตอนที่เจอศพเนี่ยมีร่องรอยถูกทุบที่ไทยทอย
กับมีรอยถูกยิงอยู่ที่ข้างลำตัวอยู่ ห้าหกแผลด้วยกัน
คือก็เหมือนที่คุณแม่บอกแล้วครับทุกผู้ชมครับ
แน่นอนว่าเป็นหนี้เนี่ยต้องใช้หนี้ใช่ไหม

แต่ ถ้าคุณก้อยเขาไม่ได้ใช้หนี้ก็เหมือนที่แม่ของคุณก้อยบอกกับเราว่า
บทลงโทษของลูกสาวเขาคือตายเหรอ
คือทำร้ายขนาดนี้แล้วเอาศพมาทิ้งแบบนี้เหรอ ค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
แล้วก็สพเมืองพัทธลุงด้วยนะฮะภูทรภาคเก้าด้วย
นี่ครับท่านผู้ชมครับแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะครับ
ชุดแรกเนี่ยนี่เป็นชุดที่ลงไปพื้นที่จุดที่เจอศพเมื่อคืนนี้อีกครั้งหนึ่ง
นี่คือเชือกนะฮะ จุดที่ไปเจอศพแล้วก็มีเชือกเนี่ยมัดศพเอาไว้ด้วย
คือทางเข้าก่อนถึงจุดทิ้งศพเนี่ยตอนนี้เขากันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลตรงนี้ฮะ
เขามีป้ายเขียนเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
เส้นทางที่เข้าไปเนี่ยจะเป็นเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวแล้ว
ถ้าคนนอกพื้นที่จะไม่รู้ว่าเส้นทางนี้เนี่ยมันมีอะไรยังไงอยู่ข้างในบ้าง
แสดงว่าคนที่มาต้องมีความชำนาญในพื้นที่ถึงรู้ว่าแม้เขาจะติดป้ายแบบนี้
แต่ถ้าเข้าไปเนี่ยมันมีหนองน้ำ มีปลาหาปูหาปลาอะไรแบบนี้ได้
รับตาคนนี่ลักษณะแบบนี้ฮะ ถ้าไม่ใช่คนแถวนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่บอกว่าคงไม่รู้ว่า
เข้ามาด้านในเนี่ยจะสามารถทิ้งหรือว่าอำพลางศพได้
นี่ครับท่านผู้ชมครับถ้ากลางวันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีหนองน้ำอยู่ข้างล่างแบบนี้นะฮะ
มีชาวบ้านมาหาปลาก็เลยเจอศพเมื่อคืนนะครับ
อีกชุดนึงเนี่ยออกไปสำรวจหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆที่เชื่อว่าคนร้ายจะขับรถผ่าน
เริ่มจากเส้นทางสายเขาชัยสนหานโพเป็นเส้นทางสายที่สามารถเชื่อมมายังจุดที่เจอศพได้
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องตามเส้นทางสายหลักนะฮะ
ก็เน้นไปตามข้อมูลของชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่ามีรถกระบะสีขาวเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
ที่มีผู้ชายมาหิ้วตัวของคุณก้อยเข้าไป
ตามที่พยานบอกที่พยานเห็น พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเบื้องต้น คดีนี้พุ่งเป้าปมสังหาร ไปที่เรื่องความขัดแย้งจากการเล่นแชร์
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งตอนนี้ตั้งชุดสืบสวนเป็นคณะทำงานขึ้นมาคลี่คลายคดีแล้ว
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ ตอนนี้พอจะทราบพอจะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วตำรวจบอกนะฮะ ค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับ ทางรองผบตรนะครับพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
จะลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองด้วย
เพื่อจะมาดูว่าความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานต่างเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ถ้ามันเป็นลักษณะของการเล่นแชร์ติดหนี้อะไรลักษณะแบบนี้แล้วก็อุ้มไปแล้วฆ่ากันอย่างนี้ถือว่าโหดมากนะฮะ
ใช่ค่ะก็เหมือนที่คุณแม่ผู้เสียชีวิตบอกแล้วค่ะเงินหลักหมื่นทำไมถึงขั้นฆ่ากันตายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ ครับ